คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนร้ายนะคะทำทีเป็นไปซื้อกล้วยหอม
แล้วอาศัยที่พ่อค้าเนี่ยไม่ทันระวังตัวกระชากสร้อยคอ
จากพ่อค้าเลยนะคะแล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
คลิปนี้นะคะมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก มาโพสต์เอาไว้ค่ะ
โจรกระชากสร้อย ก็คือในสร้อยมีพระสามองค์
เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อพัฒน์หลวงปู่หลิว
แล้วคนร้ายก็หนีไปเลยหนีไปทางบางกรวยนะคะ อืม

ปากซอยจรรย์เจ็ดสิบห้าแยกยี่สิบสี่ทับสาม
ผู้เสียหายเป็นพ่อค้าขายกล้วยอายุหกสิบสองนะคะ ครับ
จอดรถเปิดท้ายขายกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอยู่ปากซอย
จู่มีคนร้ายน่าจะวัยรุ่นนะคะเป็นผู้ชาย
เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอด ทำทีเป็นเลือกกล้วยหอมเนี่ยกระชากสร้อยเข้าไป
ทำทีเป็นเลือกกล้วยจ่ายเงินด้วยนะร้อยหนึ่งนะคะ นี่แล้วเอื้อมือเข้าไปกระชากถึงในนู้นนะ
ใช่ซื้อกล้วยหอมก่อนหวีหนึ่งจ่ายร้อยหนึ่ง
จะเอากล้วยน้ำว้าอีกหวีนึง
ค้าเลยต้องก้มไงก้มไปหยิบให้เพิ่ม
จังหวะก้มนี่แหละ กระชากสร้อยไปเลยแล้วขี่รถหลบหนีไปเลย
พ่อค้าก็พยายามจะแบบจับตัวไว้เนาะ เนี่ยพยายามจะเนี่ยเนี่ยนี่กระโดดลงมาเลยนะฮะ
แต่ ใช่พุ่งไปสู้แรงไม่ไหวค่ะ เอาไม่อยู่ฮะ
รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายรายนี้ใช้ในการก่อเหตุนะคะ ครับ
เหมือนตั้งใจมาก่อเหตุหรือไม่อย่างไรเพราะป้ายทะเบียนก็ไม่มี อืม
ป้ายทะเบียนไม่มีคงวางแผนมาเป็นอย่างดี ครับ
ตอนนี้ทางตำรวจสนบางพลัดกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนี้มาดำเนินคดีค่ะ